ในช่วงนี้มาพูดถึงเรื่องราวของแบตมินตันกันบ้างดีกว่า
ครับผลงานของรัชนกอินทนนท์นะครับ

ว่าเข้ารอบรองชนะเลิศทุกรายการดังนั้นหวังได้เหมือนกัน

ก็เดินทางไปร่วมงานแถลงข่าววิ่งมาราทอนวิชัยเวท
มินิมาราทอนที่โรงพยาบาลวิชัยเวทครับ

ผลงานยอดเยี่ยมนะครับการเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้สามรายการติดต่อกัน

ก็ถือผลงานเข้าสู่รอบตัดเชือก
ก็ก้าวขึ้นมาเป็นมือ๓ของโลกในเวลานี้จากมือ๕

ก็บอกว่าแน่นอนครับถ้าเกิดว่าผลงานดีแบบนี้เนี่ย
หวังว่าจะเข้ารอบรองทุกรายการหลังจากนี้
แล้วก็ให้คู่แข่งพลาดบ้าง
ก็จะมีโอกาสในการกลับขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คืออันนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวเมย์คนเดียวค่ะ
มันขึ้นอยู่ที่คนที่สูงกว่าเราเขาสามารถทำได้ดีกว่า
หรือว่า drop กว่าเราก็ คือถ้าเขา drop กว่าเราคือเราสามารถที่จะขึ้นไปเป็นหนึ่งแล้ว แล้วก็รวมถึงเรา
คืออย่างน้อยเราไม่ได้หวังที่ตัวคนอื่น

แข่งขันในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มีนาคมนี้นะครับ เป็นรายการระดับ World Tour Super พัน ก็ถือว่าเทียบเท่ากับ Super